ส่วนสาวคนนี้มาออกงานในฐานะศิลปินเดี่ยวครั้งแรก
ตอนนี้ผ่านตัวเองมาเป็นนักร้องแบบเต็มตัวแล้วทุกคนค่ะ

ใช่แล้วค่ะและอย่างที่ทราบกันดีเนาะว่าสาวปรางเนี่ย
เป็นอีกหนึ่งสาวนะที่โอ้โหความสามารถรอบด้านเลย
งานแสดงนางก็แสดงได้ดีหรือจะร้องเพลงก็ร้องได้เพราะนะคะ
ค่ายใหม่ของผู้บริหารที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดี

เขาเฉลยแล้วนะคะว่าทำงานร่วมกัน
ซึ่งเพลงนี้นะบอกเลยว่าปรางเนี่ยร้องเองแต่งเองเก๋ปะล่ะ

ใช่ค่ะซึ่งเจอทั้งคู่ในงานเดียวกันแบบนี้ก็เลยแท็กทีมมายืนยันสถานะกันหน่อยว่าเป็นแค่ศิลปินและผู้บริหารเท่านั้น
ไม่ได้ซุ่มคบกันตามที่มีข่าวลือไปก่อนหน้านี้ค่ะ
หนูก็อยากบอกแต่อธิบายมากก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็นั่นแหละค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะคือทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้ว
ว่าเป็นยังไง นี่เจ้านายหนูนะคะ น่าจะเห็นชัดเจนนะครับ
ขอโทษปรางด้วยที่เราแบบว่าปิดเก็บความลับจริงๆเพราะว่าโปรเจกต์พิเศษแบบนี้
สิ่งสำคัญที่สุดคือการเตรียมพร้อมให้ดีถ้าสำหรับผมชินอยู่แล้ว
ผมแค่ห่วงน้องเฉยๆฮะ มีถามเยอะมากค่ะ ก็ตอบไม่ได้ด้วย
ขนาดคนสนิทบางทีเราก็ยังตอบไม่ได้เพราะเรากลัวว่าเรื่องมันจะหลุดไปใช่ไหมคะ
ก็จะบอกแต่จะบอกแค่ว่าไม่มีอะไรอย่างคอนเสิร์ตนั้นที่ได้รับดอกไม้เนี่ยก็ทุกคนได้รับหมด
ณวันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าเป็นผู้บริหารกับศิลปิน เจ้านายหนูค่ะ

จริงเข้าใจว่านี่คืองานแต่ว่าเอาจริงเรามองแบบคนนอกแววตาท่าทาง

ว่าเธอยังไม่เลิกหวังไงเชอรี่ก็หวังกันต่อไปแล้วกันนะ
เพราะอะไรได้นักแสดงสาวที่เพิ่งจะผ่านเรื่องราวความรักที่มันไม่สมหวังมา

เบสทั้งก้อยทั้งแม่ปิ่นคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งเมื่อถามว่าต้องผูกโยงเรื่องความรักครั้งเก่าของตัวเองเนี่ยปางรู้สึกยังไง
ปางก็บอกว่าก็ไม่ปฏิเสธแล้วก็ยืนยันว่าความรักเนี่ยมันสวยงามเสมอค่ะพี่ขา
หนูเข้าใจได้ว่าหนูมีความรักครั้งเดียวไงในชีวิต
ไม่เป็นไรค่ะแต่สุดท้ายหนูมองว่าสุดท้ายเพลงนี้มันมันไม่ใช่เพลงเศร้านะครับ

เขามีความรักมาแค่ครั้งเดียวไง
ก็จะให้พูดถึงความรักครั้งไหนล่ะใช่ไหมล่ะแต่ความรักก็ยังเป็นสิ่งสวยงามที่ปรางยืนยัน
ไม่ถึงวันเจ็ดแสนวิวจะแตะล้านแล้วนะคุณผู้ชม